วิจัยอุบัติเหตุแห่งประเทศไทยนะครับ
ได้บอกมาถึงอัตราการเกิดอุบัติเหตุของรถโดยสารนะครับท่านผู้ชมครับ
ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยรถทัวร์สองชั้น
อันตรายกว่าชั้นเดียวเนี่ยไม่ใช่แค่เท่าเดียวนะ
กว่าเท่าสิบกว่าเท่านะครับตัวเลขการเกิดอุบัติเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ตอนนี้ก็ทำได้แค่แนะนำว่าถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็จำเป็นก็ต้อง
ต้องไปลุ้นเอาให้เขาขับอย่างปลอดภัยนะครับ
จากกรณีเหยื่ออุบัติเหตุรถทัวร์มรณะสิบแปดศพที่วังน้ำเขียวนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี ไปคุยกับรองศาสตราจารย์กันนวีกนิษฐพงศ์นะครับ
ท่านเป็นผู้จัดการศูนย์วิจัยอุบัติเหตุแห่งประเทศไทย
เกี่ยวกับความปลอดภัยของรถบัสสองชั้นในประเทศไทยนะครับ
ผู้จัดการศูนย์วิจัยอุบัติเหตุแห่งประเทศไทยบอกว่า
ที่จริงแล้วรถโดยสารสองชั้นเป็นรถที่ไม่เหมาะสม
ที่จะเอามาวิ่งโดยสารระหว่างเมืองอยู่แล้ว
เพราะว่าบนถนนมันเป็นถนนที่ต้องใช้ความเร็วสูง
เนื่องจากเมื่อผู้โดยสารไปนั่งอยู่บนชั้นสอง
จะทำให้จุดศูนย์ถ่วงของรถเปลี่ยนไปอยู่ในตำแหน่งที่สูงขึ้นตามไปด้วย
เวลาเข้าโค้งหรือว่าจะเลี้ยวรถ
รถมีโอกาสพลิกคว่ำได้ง่ายขึ้น
แล้วก็ส่งผลต่อเสถียรภาพของรถมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุได้สูงมาก
ซึ่งปัจจัยที่ทำให้เกิดการพลิกคว่ำของรถทัวร์นั้นมีหลายปัจจัย
คนขับสภาพรถแล้วก็สภาพถนน
มันก็จะมีเกี่ยวข้องกันทั้งไม่ว่าจะเป็นตัวรถนะคะ
แล้วก็ตัวคนขับเองแล้วก็ตัวถนนด้วยนะคะ
อย่างรถสองชั้นเนี่ยด้วยความที่โครงสร้างมันสูง

ยิ่งถ้าคนขับเนี่ยขับโดยใช้ความเร็วสูงเนี่ย
ก็จะยิ่งโอกาสที่การเกิดการพลิกคว่ำเนี่ยง่ายเข้าไปใหญ่เลย
ประกอบกับถ้าเขาขับรถบัสสองชั้นเนี่ย
ไปบนถนนที่เป็นลักษณะของถนนที่เป็นทางโค้ง

มันก็ยิ่งเสริมให้โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมากขึ้นเท่านั้นด้วยค่ะ
ยิ่งสูงมากเท่าไหร่ก็มีโอกาสที่จะยิ่งพลิกคว่ำได้ง่ายมากขึ้นเท่านั้นค่ะ
ขณะเดียวกันจากข้อมูลของกรมการขนส่งทางบกนะครับ

พบว่ารถทัวร์สองชั้นมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุได้มากกว่ารถทัวร์หนึ่งชั้นถึงสิบเท่า
โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีรถทัวร์หนึ่งชั้นที่จดทะเบียนอยู่ เก้าหมื่นห้าพัน กว่าคัน
เกิดอุบัติเหตุไปหนึ่งร้อยหกสิบสี่ครั้ง
เท่ากับว่าอัตราการเกิดอุบัติเหตุต่อจำนวนรถจดทะเบียน หนึ่งหมื่น คันเนี่ยคิดเป็น สิบเจ็ด
ขณะที่รถทัวร์สองชั้นจดทะเบียนอยู่ เจ็ดพันสองร้อยสามสิบห้า คัน
ปีห้าเก้ามีอุบัติเหตุไปหนึ่งร้อยหกสิบสี่ครั้ง
เท่ากับอัตราการเกิดอุบัติเหตุต่อจำนวนรถจดทะเบียนหนึ่งคันอ่าหนึ่งหมื่นคันสูงถึง

ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีรถทัวร์หนึ่งชั้นมีอัตราการเกิดอุบัติเหตุคิดเป็น ยี่สิบ

ส่วนรถทัวร์สองชั้นคิดเป็นร้อยละ
ผู้จัดการศูนย์วิจัยอุบัติเหตุแห่งประเทศไทยแนะนำว่า
หลีกเลี่ยงการใช้รถทัวร์สองชั้นได้
ก็อยากให้หลีกเลี่ยงใช้ชั้นเดียวเนี่ยดีกว่าเยอะเลย
ถ้าพูดง่ายคือนั่งรถบัสสองชั้นเนี่ย
มีความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุสูงกว่ารถบัสหนึ่งชั้นค่ะ
ในกรณีรถรถโดยสารสาธารณะหรือรถบัส
ที่ที่พลิกคว่ำลักษณะแบบนี้เนี่ย

มีตั้งแต่ไล่ตั้งแต่เรื่องคนไปยังเรื่องรถแล้วก็ไปยังเรื่องถนนเลย
ก็คือครอบคลุมทุกด้านเลยนะคะที่จะป้องกันได้

เนื่องจากเคสเนี้ยก็จะมีความ
มีปัจจัยในเรื่องของการขับรถเร็วเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย

เรื่องของความเร็วก็ควรจะต้องควบคุม
โดยเฉพาะผู้ขับขี่ที่เป็นผู้ขับขี่รถโดยสารสาธารณะ
แต่เรื่องของการบังคับใช้ก็ควรจะต้องเข้มข้นมากขึ้น
โดยเฉพาะรถบัสประเภทรถเหมา
หรือว่าพวกรถสามศูนย์รถเช่าเหมาอะไรต่างพวกนี้นะคะ
คงจะต้องมีการควบคุมความเร็วของคนขับเนี่ยให้

ส่วนเรื่องของ สภาพรถก็เช่นเดียวกัน
สิ่งที่ศูนย์วิจัยอุบัติเหตุแห่งประเทศไทยเป็นห่วงมากที่สุดเนี่ยคืออะไรครับไหมฮะ
ก็คือเรื่องที่รถทัวร์สองชั้น

ในปัจจุบันนี้เนี่ยส่วนใหญ่เป็นประเภทแบบเช่าเหมาคัน
ก็เหมือนคันที่เกิดเหตุเนี่ยก็คือเป็นรถที่แบบเขาให้เป็นลักษณะใครเช่าที่ไปไหนก็ไป
คนขับก็ไม่ชินเส้นทางไม่ชำนาญเส้นทางนะครับอ่า
ตัวบริษัทเองอย่างที่เขาให้ข้อมูลก็คือรถคนขับก็จ้างเป็นรายครั้ง
เนี่ยตรงนี้มันทำให้เกิดความเสี่ยงที่สุดนะครับเกี่ยวกับมาตรฐานความปลอดภัยต่างในการตรวจสอบนะฮะ
เพราะฉะนั้นเขาก็เตือนได้แค่หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงแค่นั้นเอง